จากเรียงความส่งการบ้านครูของน้องปลานักเรียนม สอง จังหวัดอุบลราชธานี
เล่าเรื่องเศร้าในชีวิตคิดฆ่าตัวตายหนีความจน
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด